เรื่องของการเมืองยังต่อเนื่องกันอยู่
วันนี้เนี่ยเป็นภาพขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ก็เป็นภาพเปิดสำนักงาน
พรรคพลังประชาชาติไทยรปชนั่นเองนะคะ
เมื่อวานถือเลิกดีเก้าโมงเก้านาที
ก็มีหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลหัวหน้าพักเนี่ยนะคะ

แล้วก็แน่นอนค่ะต้องมีนายสุเทพเทือกสุบัน
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ ตำแหน่งอะไรนะคะ
ผู้ร่วมก่อตั้งพรรค ผู้ร่วมก่อตั้งพรรคอ๋อเป็นผู้ร่วมก่อ ตั้งนะ

ทีนี้ค่ะพาดหัววันนี้ก็พาดหัวมาเหมือนกัน
ว่าสุเทพชี้อย่าประมาทยุทธศาสตร์แตกแบงค์พันธุ์
ทีมข่าวที่ไปทำข่าวก็ต้องไปถามหน่อยล่ะค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทยเนี่ย

ถึงกรณีที่พักเพื่อไทยเขาใช้ยุทธศาสตร์

ก็บอกว่าเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว
ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างนายทักษิณชินวัตร

คือแตกแบงค์พันธุ์เป็นแบงค์ร้อย
ซึ่งเรื่องแบบนี้ประมาทไม่ได้นะคะ
เพราะว่าแบงค์ร้อยเวลารวมกันเป็นจำนวนมาก
มันก็อาจจะเป็นไปตามเป้าที่มีการประกาศไปก่อนหน้านี้ก็ได้
ว่าอยากจะได้สอสอเกินสามร้อยเสียง
ส่วนเรื่องของการเดินคารวะแผ่นดินก็ถามไปเหมือนกันค่ะ
คือที่ผ่านมาเดินคารวะแผ่นดินไป สิบสี่ วัน

ก็บอกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะ
ประชาชนก็มีความตื่นตัวทางการเมือง
ส่วนคนที่ออกมาต่อต้านคืนนกหวีดแล้วก็ถุงปุ๋ยนั้นเนี่ย
เรื่องนี้คุณสุเทพบอกว่าไม่ได้กังวล
เอาจริงก็แข็งแกร่งก็เจอมาเยอะแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวพื้นที่ต่อไปที่จะลงในพื้นที่ภาคใต้

ทีนี้จากรวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยนะคะ เราไปดูกันต่อคุณผู้ชม ไปดูพรรคเพื่อไทยกันบ้าง เพราะว่ามีกระแสข่าวออกมาบอกว่าแกนนำพรรคเนี่ยต่างยื่นใบ
ไปหมดเลยเพราะว่าไม่พอใจการทำงานของคุณหญิงหน่อยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
นายประยุทธ์สิริพาณิชย์อดีตสสมหาสารคาม
รวมถึงนายโพคินพลกุลแก่นำพักเนี่ยนะคะ
ก็ยืนยันในเรื่องนี้ค่ะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
เป็นแค่การปล่อยข่าวเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือเท่านั้น
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าทางพักเองไม่ได้มีความขัดแย้งภายใน
ตอนนี้ในพักสมัครสมานสามัคคีรวมกันเป็นปึกแผ่นมากเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระแสข่าวต่างไม่ได้ทำให้พักสะดุดเลยนะคะ
เพราะว่าก็ยังมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถอีกมากมายอยู่ในพักเพื่อไทย
ส่วนเรื่องของการทำหน้าที่ของคุณหญิงสุดารัฐค่ะ

แล้วก็มั่นใจด้วยว่าจะสามารถนำทีมสู้ศึกเลือกตั้งได้เป็นอย่างดี
แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ
ดูไปแล้วสองพักอีกหนึ่งพักที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะ

เมื่อวานนี้เขามีการลงคะแนนเสียงเลือกหัวหน้าพักเป็นวันสุดท้าย

เออคือพอปิดการลงคะแนนตอนหกโมงเย็นเนี่ยนะคะ
ทางด้านนายชุมพลกาญจนะประธาน

กับคณะกรกตของพักเนี่ยนะคะ

บอกว่าเมื่อวานนี้ยังไม่สามารถแถลงผลอย่างเป็นทางการได้
เพราะว่าจะต้องทำอะไรแบบเป็นขั้นตอน
คือต้องตรวจสอบการเซลฟี่รูปหน้าของสมาชิกพร้อมกับบัตรประชาชน

รวมถึงการลงคะแนนซ้ำ

ก็เลยจะต้องมีการคัดกรองอย่างรอบครอบหน่อย
เลยทำให้การนับคะแนนล่าช้า
แล้วก็ผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวจะประกาศวันนี้นี่

สำหรับผลการเลือกตั้งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์คนใหม่ว่า
ยังจะใช่นายอภิษฎเวชาชีวะหรือเปล่า

กังขากันเองอะค่ะเพราะว่านายวิรัตเองเนี่ยนะก็บอกเหมือนกันว่ากรรมการกรรมการพรรครู้ได้ยังไงอะว่า
ผลมันไม่สามารถประกาศได้อย่างเป็นทางการรู้ได้ยังไงว่ามีปัญหา ยังไม่ได้เปิดนับคะแนนดูทั้งหมดเลย ทีนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการประมาณช่วงเวลานี้แหละ ช่วงเช้าเนี่ย อืมค่ะ

ประมาณว่าเออก็ถ้าอย่างเสียออกมาแล้ว

ส่วนช่วงเช้าเนี่ยนายพิสิทธิเวชชาชีวะ

เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูแหละสิบโมง
วันนี้ประมาณช่วงเวลานี้อาจจะบวกลบนิดหน่อย

อย่างเป็นทางการตกไปอยู่ที่ใคร

ก็น่าจะเป็นคนที่เราคุ้นเคยเขาว่ากันแบบนั้นนะ

แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารพักกันด้วย
ก็เดี๋ยวลุ้นกันนะคะเร็วนี้